สาวรีวิวผิวขาวใช้สารประหลอดนะคะ
แหลปบอกยังยังอีกยังจะใช้อีกนะคะ
ถ้าใช้แบบนี้อย่าลืมนะคะตายสงบศพออร่าแน่นอน

มาโพสต์ขายครีมขายครีมที่มีสารประหลอดอยู่ด้วย
บอกว่าสารประหลอดเนี่ยคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอนะคะ
ใช้มาหมดแล้วทั้งฉีดทั้งกินไม่ขาว
แต่ใช้สารประหลอดขาวแล้วถามว่าผิวบางแคร์ไหม
ไม่แคร์เป็นมะเร็งแคร์ไหมไม่แคร์
ใครรักชีวิตรักตัวกลัวตายไม่ต้องใช้
เธอบอกแบบนี้นะคะและที่สำคัญรีวิวให้ดู

โห เป็นครีมไม่มีสารอันตราย อะไม่รู้เลยอะ สิบห้า ตุลา
คมนี้พบกับวัน เรา กลืนเลย ไม่
มีสารอันตรายนะรีวิวขนาดนี้เลย อะไรกับกูนักหนา เป็นทุกปีเลย ก็กูเป็น
คนเถื่อนๆแบบเนี้ยมึงจะทำไม ว้ายหงุดหงิด วุ่นกับกูทุก
ปี เหนื่อยเธอบอก

ครีมแล้วแค่ผสมสารประหลอดแค่
นี้ถามว่าเธอรู้ไหมเธอรู้ว่าผิดแต่
ก็จะใช้อะแต่ก็จะทำอะใช่

ครีมแล้วมีส่วนผสมของสารประหลอดมัน

เร็งด้วยซ้ำใช่ค่ะคือ

คุณสัยแต่มันไม่ยั่งยืน

เนี่ยนะคะคือมาโพสต์มาโพสต์บอกว่า

นี่คือเนี่ยข้อความนี้เป็นของคุณผู้

เร็งกูก็จะใช้ใครรักชีวิตไม่
ต้องใช้มันเป็นความชอบส่วนบุคคล นี่กิน
กินแล้วฉีดแล้วไม่ขาวใช้ประหลอดขาว
เธอบอกแบบนี้นะคะนอกจาก
นี้คุณผู้ชมยังไม่หมดนะคะ

ทีนี้พอออกมาเตือนปุ๊บนี่

เนี่ยโต้กลับบอกว่าฉันผิดอะไร

เองไม่ได้เอามาขายแล้ว

ยังบอกด้วยว่าตนไม่เคยหลอกใคร
ครีมของตนเองไม่ได้ใส่สารประหลอดเอา
เหรอแล้วครีมของตัวเองก็มีออย.

ใครรักชีวิตไม่ต้องใช้นะ

กูทำเหรอ โพสต์กูก็บอกว่าเอาจริง

นะ เธอไม่มีสมองเหรอ
ด่าเราว่าไม่มีส

แค่ต้องมีนะแต่เธอต้องมีรอยหยัก
ในสมองด้วย มันเอาไว้
คิดอะ กูพิมพ์ขนาดนั้นแล้วอะ ว่า

แกนนำให้ทุกคนแบบข้างขาว
โอ้ยเขาพิมพ์ขนาดนั้น

ก็รู้ถึงโทษของประหลอด
เตือนแล้ว แล้วก็เตือนแล้วด้วยถ้าอยากจะใช้ตามเองก็ช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้ฮะ

ออกมาบอกว่าสารประหลอดเนี่ย

เศสเมื่อราวศตวรรษที่สิบสี่ถึงสิบเก้า

เลิกใช้ไปแล้วเพราะว่าผลกระทบต่อสุขภาพ

เกิดว่าใช้ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานก็จะทำให้
เกิดพิษสะสมของสารประหลอดใน
ผิวหนังและจะดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด

งทางเดินปัสสาวะอักเสบส่วนส

อ่อนจึงแนะนำว่าเลี่ยงได้
เลี่ยงเลี่ยงได้เลี่ยงและควรเลี่ยง
อย่างยิ่งเลยนะคะควรใช้ ผลิตภัณฑ์

ที่ไม่มีส่วนผสมของสารประหลอดค่ะ